ของของหายากกันต่อดีกว่ารกแมวเนี่ยเขาว่ากันว่าเป็นของหายากมากๆสายมูเตลูหรือว่าคนที่มีความเชื่อเกี่ยวกับวัตถุมงคลเนี่ยเขาอยากได้เอาไว้ในครอบครองเพราะเขาเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมสร้างเรื่องของโชคลาภบารมี
อะมาดูกันนะคะเห็นก้อนสีเข้มๆไหม นั่นแหละนั่นแหละคุณผู้ชมอันนั้นน่ะเป็นของหายากแล้วน้อยคนที่จะได้มีไว้ในครอบครอง ซึ่งอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยคือรกแมวนะคะรกแมวนี้คือของเจ้ามะลินะเจ้า มะลิเป็นแมวจรค่ะเข้าไปอาศัยอยู่ในวัดพลายชุมพลที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยนะคะทางเจ้าอาไอ้ไอ้เห็นแล้วอ่า ค่ะ วาสพระครูปลัดวิมล
ตอนออกลูกคลอดลูกอยู่ในกุฏติซึ่งมันพยายามเบ่งลูกออกมาจนกระทั่งออกลูกมานะคะเป็นแมวโทนเพศเมียแล้วมันดันทิ้งรกเอาไว้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเวลาแมวเนี่ยมันคลอดลูกปุ๊บออกมาเนี่ยนะแมวมันจะกินรกของตัวเองอันนี้ตามสัญชาติประยานของแมวนะมันเหมือนแบบว่ามันจะกินรกของตัวเองเข้าไปเพื่อเป
อาหารบำรุงกำลังหรือเปล่าประมาณนี้แต่มันจะไม่ค่อยทิ้งรกเอาไว้ด้านนอกนะคะแต่เรื่อง
น่าแปลกใจมากเพราะว่าเจ้ามะลิเนี่ย อืม
คลอดลูกมาแล้วบุ๊ด บุ๊ดเดี๋ยวเดี๋ยวคลอดลูกออกมาแล้ว เสียงคลอดลูก

โห มันน่าจะเป็น มันไม่ใช่

คลอดลูกมันจะ

แล้วเจ้ามะลิเนี่ยทิ้งรกเอาไว้

เครื่องนำโชคหรือว่าเครื่องลางของขลัง

มาขอดูหน่อยไหนตัวไหนตัวไหน

ใช่มาขอดูรกแมว
มาเยี่ยมเจ้ามะลิกับลูกน้อย

ถ้าเกิดว่าใครได้ครอบครองรกแมว
แบบนี้จะมีโชคมีลาภ โอ้

คุณเคยได้ยินไหมบางคนเขาเอาขมิ้นเนี่ย

อันนี้ก็คือเรื่องราวความเชื่อ